เจ้าของรถคันหนึ่งขับรถไปตามท้องถนน
เมาอยู่เหมือนกันเมาแล้วก็ขับนะ

สองพาแมวนั่งมาด้วย
จังหวะหนึ่งแมวมันดันกระโดด
มาตรงแบบที่เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเนี่ย อุ้ย

เท่านั้นแหละครับรถชนท้ายคันอื่น
และเปิดประตูออกมาแมวกระโดดหนีจากรถอีก

สีน้ำตาลนะโอเคโอเคใจเย็นพี่

ไม่รู้แต่เอารถวิ่งไปโรงพักเลย ครับครับ

พี่เอาลงมาลงทางเลย

ฮะ

โอ้โหเรื่องราวมันชุลมุนวุ่นวายอะไรกันเนี่ยฮะ
คุณผู้ชมไล่เลี่ยงเหตุการณ์หน่อยอุบัติเหตุรถกระบะฟอร์ด
เรนเจอร์สีขาวทะเบียน หนึ่งทพฮนกฮูก หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า กรุงเทพมหานครนะ
นี่คนขับคนนี้นายบัญชาสวัสดีอายุสี่สิบปีนะฮะ

คนใส่เสื้อเหลืองที่เมื่อกี้ตามหาแมวร้องไห้นะ
แล้วสุดท้ายเจอแมวแล้วก็อุ้มไว้เนี่ยนะครับ
คือไปขับชนท้ายรถเก่งฮอนด้าแจ๊สสีบรอนทะเบียน แปดกไก่ลลิง เจ็ดเก้าหกศูนย์ กรุงเทพนะครับ
ที่มีนางสาวสุจิตราเสือโรธอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นคนขับนะฮะแจ๊สเนี่ยนะฮะ
เกิดเหตุชนกันที่บริเวณสี่แยกไฟแดงท่าสะอ้านถนนสิริสธรนะครับ
ขาเข้าบางประกงที่ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
นายบัญชาคนนี้อยู่ในอาการมืนเมาฮะ
ร้องไห้และเดินตามหาแมวที่กระโดดออกจากรถช่วงที่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วนายบัญชาเปิดประตูออกมาพอดี แมวเนี่ยมันอยู่ตรงที่เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเนี่ยนะฮะ

นายบัญชาตอนนั้นสนใจแต่แมวอย่างเดียวยังไม่สนใจว่าเขาขับรถไปชนท้ายคันอื่น
ร้องไห้อยากจะตามหาแมวอย่างเดียว พยายามตามหาแมวสุดที่รัก
แล้วทีนี้ชาวบ้านเขาเก็บไว้ไงคุณเขาจับไว้ได้ เนี่ย จับได้เหรอ
ชาวบ้านเขามายื่นให้นี่เขาก็บอกโอ้โหนี่ตอนตามหา
แมวเมียวเมียวเมียวอยู่ไหนอยู่ไหน
นะฮะเขาก็ตามหาไปทั่วจนชาวบ้านเอามาให้เขาขอบคุณครับอะไรอย่างนี้
เป็นห่วงแมวนะฮะแล้วทีนี้ครับอุ้มไว้ตลอดเวลา
แต่มีจังหวะหนึ่งที่โวยวายเห็นไหมโวยวายเหมือนมีเรื่องกับชาวบ้านที่มาช่วยเจรจา
บอกว่าพี่พี่ขับรถชนคันอื่นเขานะพี่ต้องรับผิดชอบต้องชดใช้นี่
เขาเหมือนว่ามายุ่งทำไมอะไรอย่างนี้คุณ
บัญชาบอกว่าที่ขับรถชนท้ายรถเก๋งคันนั้นเพราะผมลงไปจับแมวก้มลงไปจับแมว
แมวมันกระโดดลงไปบริเวณที่พักเท้าพอดีพอเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละแหม
ชนซะแล้วนะฮะทีนี้ตำรวจสพบังปะกงมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
นายบัญชาถึงกับก้มกราบตำรวจเลยคุณ ซึ่งตำรวจก็คุมตัวไปโรงพัก
เพื่อไปสงบสติอารมณ์ซะก่อน นี่ก้มกราบพร้อมกับน้องแมวเหมียวเนี่ยนะฮะ ค่ะ
พาไปที่โรงพักไปโรงพักนะเขาก็อุ้มแมวเหมียวไว้ตลอดเวลา
รถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะครับ
แต่ว่านายบัญชาไม่ยอมเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ทางตำรวจจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกนะ
เพราะว่าชาวบ้านชาวช่องเขาบอกว่าเมามาแน่แบบนี้นะฮะ
เห็นไหมทั้งเมาด้วยทั้งแมวด้วย
มันก็เลยชุนละมุนวุ่นวายแบบนี้นะคะ